ชีวิตจากไปแต่ต่อลมหายใจให้กับผู้อื่นค่ะ
กำลังพูดถึงการที่จะต้องนำอวัยวะอย่างหัวใจออกจากร่างของคนคนหนึ่ง
แล้วต้องรีบไปใส่ให้กับอีกคนคนหนึ่ง

ใช่แล้วเหตุการณ์อย่างนี้นะพี่เบิร์ต
คือทุกคนที่อยู่ในในในการที่จะลำเลียงไป

แล้วที่จะเอาให้ดูนี่ตำรวจค่ะตำรวจมีส่วนช่วย
เพราะว่าภารกิจนี้จะต้องผ่าหัวใจจากโรงพยาบาลภูมิพล
แล้วเอาไปให้ที่โรงพยาบาลสิริราช
การเดินทางนะคุณผู้ชมมันมีเวลาจำกัด
แล้วนี่ค่ะก็เลยเอามาให้ดูภารกิจอันนี้
รถด้านหน้านั้นน่ะคือรถที่มีหัวใจ
กำลังรอจะไปใส่ให้กับอีกหนึ่งชีวิตค่ะ
คือจริงนะเลี้ยวออกจากโรงพยาบาลภูมิพล
รถก็ติดแล้วนะแต่ปลายทางก็โอ้โหรถ
นี่แหละตำรวจจราจรโครงการพระราชดำริ
กองบังคับการตำรวจจราจรเนี่ยต้องเร่งอำนวยความสะดวกเลยนะคะ
หัวใจที่ผ่าออกมาแล้วจากโรงพยาบาลภูมิพล
จะไปที่โรงพยาบาลสิริราชคือเขาบริจาคแหละ
แล้วจะไปช่วยอีกหนึ่งชีวิตทีนี้จะต้องเอาไปส่งให้ถึง

ใช่ มันมีเวลาสี่ชั่วโมงแต่คุณผู้ชมแบบโอ๊ย
ชั่วโมงเดินทางในกรุงเทพเอาใกล้จะตาย

จากเรื่องของรถติดแล้วมันยังมีเรื่องระยะเวลา

คือนับจากเวลาที่ผ่าแล้วปิดทางเดินเลือดในการผ่าตัดหัวใจนะ
จนไปเปิดเลือดผ่านหัวใจใหม่ให้กับร่างกายของผู้ปลูกถ่าย

รวมการผ่าตัดออกและการนำไปใส่และเดินทาง
เพราะฉะนั้นสี่ชั่วโมงมันไม่ใช่มันไม่ใช่เวลาเยอะเลยนะคุณผู้ชม
แล้วนี่ค่ะภารกิจนี้การอำนวยความสะดวกจากสนต่างๆ

ช่วยเปิดทางจนทำให้ภารกิจนี้สำเร็จ

ตำรวจจราจรโครงการพระราชดำรินำส่งอวัยวะ
คุณหมอก็สามารถปลูกถ่ายหัวใจต่อชีวิตต่อลมหายใจเนี่ย
จังหวะกระติกในนี้ ที่มีหัวใจอยู่คุณผู้ชม
เรื่องนี้เนี่ยนะคะทางผู้บัญชาการประจำสำนักงาน
บัญชาการตำรวจแห่งชาติในฐานะหัวหน้าคณะทำงาน
เสริมสร้างภาพลักษณ์ตำรวจจราจร
ศูนย์บริหารงานจราจรสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
พลตำรวจโทนิธิธรจินตกานนท์
ท่านบอกค่ะบอกว่าทางผบตรแล้วก็ทางรองผบตร.
ก็ชมเชยการปฏิบัติหน้าที่ของทีมตำรวจ
โครงการพระราชดำริที่สามารถสนับสนุนกำลัง
ภารกิจนำส่งอวัยวะคือส่งหัวใจเนี่ย
ทำให้ภารกิจนี้สำเร็จลุล่วง
นี่ถือว่าเป็นการสร้างชีวิตใหม่ให้กับอีกหนึ่งคนนะคะ
ตอนนี้ยังมีคนที่รอรับบริจาคอวัยวะอยู่มากกว่า หกพัน คนทั่วประเทศ

ให้คุณผู้ชมก็ร่วมกันต่อลมหายใจให้กับผู้ป่วย
การบริจาคอวัยวะกับเพื่อนมนุษย์เนี่ยคือที่สุดแห่งการให้แล้วเนาะ
ดังนั้นคุณผู้ชมใครที่อยากจะต้องการความช่วยเหลือ
กรณีแบบนี้ตำรวจโครงการพระราชดำริ
ติดต่อได้ที่หมายเลขหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดนะคะ ครับ